เอาละครับตอนนี้เมนูข้างหน้าก็พร้อมแล้วกับผัดหมี่ซีเมนต์นะฮะกินมาแต่ไกลเลยนะ มีครบทุกกลิ่นเลยนะฮะกับอีกจานหนึ่งคือ อ่าเกี๊ยวน้ำเวียดนาม
การตกแต่งจานนี่มันมีแรงบันดาลใจจากอะไรครับเชฟครับ

เขาจะห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์เซ็นเสียเยอะเป้า
ก็ต้องมีลองด้วยใบตองด้วยอ่า
แล้วผมก็เอานำมาเสนอบนจานบนโต๊ะครับผม
ก็เลยย้อนยุคไปเหมือนว่าเราไปทานอยู่ที่เยาวราชเลย

อันนี้ครบทุกเหม็นยังครบแล้ว
อืมกลิ่นหอมมากมากเลยสำหรับคนที่ชอบผักชนิดนี้นะฮะ

ครับผม อืมรสจัดจ้านเนอะ

ย่างมาความเหม็นของผักไม่มีเลย
ครับ มันจะรวมๆกันแล้วมันก็หอมอบอวนในปากนะครับ
นี่ผัดหมี่ซีเมนไม่น่าเชื่ออร่อยจริง
โอ๊ยโอ๊ยทั้งแซ่บจี๊ดจัดจ้านจนคุณน็อตต้องออกปาก confirm ว่าอร่อยขนาดนี้
ทำเอาคนดูทางบ้านหิวไปตามตามกันเลยใช่ไหมล่ะคะ
แต่พักจากความอร่อยมาฟังความรู้เรื่องประโยชน์ของผักพื้นบ้านทั้งสี่ชนิดกันบ้างดีกว่าค่ะ
โดยชาวไทยเรานะคะนิยมรับประทานผักทั้งสี่ชนิดนี้

หรือนำไปปรุงเป็นเมนูต่างที่นอกจากจะปรุงง่ายและอร่อยแล้ว
ก็ให้ประโยชน์กับร่างกายอยู่ไม่น้อย
อย่างเช่นสตอช่วยให้เจริญอาหารและการขับถ่าย
ส่วนเมล็ดกระถินนะคะช่วยแก้อาการกระหายน้ำ
ชะอมมีวิตามินสูงช่วยลดความร้อนในร่างกายให้ลดลง
และผักกระเฉดมีวิตามินเอช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดี
เป็นยังไงล่ะคะผักกลิ่นฉุนพื้นบ้านของไทยที่ใครได้กลิ่นแล้วอาจจะต้องหันหน้าหนี
แต่พอได้ทานแล้วกลับอร่อยและได้ประโยชน์ไปพร้อมกัน อาหารไทยเนี่ยสุดยอดไปเลย นี่คือ อันนี้เกี๊ยวน้ำเวียดน
จะทานได้สองแบบฮะก็คือจะยกไปตัวเกี๊ยวไปทานที่ที่จานเลยก็ได้นะฮะแล้วค่อยตักน้ำซุปตาม หรือจะเอาเกี๊ยววางที่จานแล้วก็เอาน้ำซุปราดก็ได้ ครับผม เป็นคุกแฮมครับผม ครับผมอ่าฮะอ๋อได้หลายวิธีเลยอืมนี่อะไรเนี่ย นี่โหแฮมจานใหญ่มากเลยแรงบันดาลใจของจานนี้มาจากอะไรครับผม อ่าก็เป็นอาหารไทยผสมกับเวียดนามฮะ
ตัวเกี้ยวเนี่ยกับตัวน้ำซุปเนี่ยจะเป็นสไตล์เหมือนเวียดนาม
แต่รสชาติในการปรุงจะเหมือนแบบไทย

ก็เหมือนสไตล์เขาเรียกซุปหางวัว

ถามถึงประวัติความมาของเชฟดีกว่า

ยึดถืออาชีพเชฟมากี่ปีแล้วครับ

เพราะว่าเราเริ่มเริ่มจากอาหารญี่ปุ่นก่อน
แล้วก็ค่อยมาเรียนรู้อาหารไทยให้ลึกซึ้งมากขึ้น

ครับผมเป็นเมนูแปลกแปลกแบบนี้นะครับผมแล้วเชฟกับ

โอ้ยจริงๆแล้วเจอกันแบบแบบ

อืม แบบเหมือนกับว่าโอเคเราต้องการ

แล้วก็เจอกันในอินเทอร์เน็ตเลย เท่านั้นเลย

อะไรทำให้เชฟเนี่ยตกลงปลงใจมาทำงานกับคุณเกด
ตอนนั้นเนี่ยคือผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด

พอดีช่วงหางานทำเนี่ยแค่อาทิตย์เดียวเอง

สมัครเลยรับเลย อืม ก็ตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ยังไม่ได้ไป ยังไม่ไปไหนเลย
ไหน ครับ อย่างผัดหมี่ซีเมนต์นี่ก็ร้อยสี่สิบห้าบาท ใช่ ถามก่อนอย่างนี้เมนูเท่าไหร่เนี่ย ร้อยสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมได้กระมังกลับบ้านป่ะ ไม่ครับขอขอ ไว้ใช้ต่อ แต่แต่ว่า อันนี้อันนี้เอากลับได้ค่ะ หนังสือพิมพ์ อ่า หนังสือพิมพ์กลับได้ นะ

เกี้ยวน้ำเวียดนามนี่ก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าบาท สองร้อยยี่สิบ

แล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะฮะ
ว่าตอนนี้คุณผู้ชมก็อยากจะมาลองทานแล้ว

ก็ถ้ามาทางถนนเส้นพระรามสี่นะคะ

ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ด้านซ้ายก็คือ
จะผ่านปั๊มเชลแล้วก็จะมีปากซอยสวนพลู ครับ
ถัดมาจะเป็นตึกเลยค่ะ

เข้ามาที่ร้านก็จะอยู่ชั้นล็อบบี้เลย

ชักชวนคุณผู้ชมลองมาทานอาหารสไตล์ของเราดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ถ้ามีโอกาสเกดก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนมาลองชิมดูนะคะ
คืออาหารของเราเนี่ยเป็นอาหารที่เข้าใจง่าย
ก็ดัดแปลงมาจากอาหารที่เราทานกันอยู่ในชีวิตประจำวันปกติ
แต่เพียงแต่ว่าทำให้มันมีสีสันมากขึ้น
บรรยากาศที่ร้านก็สบายพร้อมเครื่องดื่มทุกอย่างพร้อม

ครับผมมาลองทานอาหารแบบที่คุณเกดว่านะ

ตอนนี้ก็ทำการบ้านกันอยู่เพราะว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่เมนูชุดใหม่จะต้องออกมา เอาละฮะก็คอยติดตามกันนะครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับคุณเกดครับขอบคุณ
เรื่องมาอีกแล้วนะคะกับร้าน Amontre Playroom and Bakery เพียงตอบคำถามใต้โพสต์ในแฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่องว่า เมนูผัดหมี่ซีเมนต์มีผักกลิ่นเหม็นกี่ชนิด และอะไรบ้าง ทางรายการจะสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้องเพื่อรับ gift voucher มูลค่า แปดร้อย บาท จากร้าน Amontre Playroom and Bakery สาม รางวัล
สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพุธที่ สิบหก มีนาคมเวลาเที่ยงตรงเท่านั้นค่ะ
จากเมนูเส้นผัดแบบประยุกต์เรามาต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปร้อนๆสดแล้วคล่องคอกันบ้างค่ะ
ซึ่งเมนูนี้ประยุกต์จากน้ำซุปกระดูกหมูและไก่
คุ้นเคยมาเป็นน้ำซุปจากธัญพืช
ซึ่งรับรองได้เลยว่าคุณผู้ชมอาจคาดไม่ถึงแน่นอน
แต่หน้าตาและรสชาติของน้ำซุปที่ว่านี้จะเป็นยังไง
ไปค้นหาเรื่องราวพร้อมกับคุณน็อตเลยจ้า
ร้านต่อไปนะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่สาธุประดิษฐ์ซอยสิบครับผม
ร้านนี้นะครับเขานำเอาน้ำเต้าหู้มาใช้แทนซุปกระดูกหมูครับผม
เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวของประเทศไทยเลยนะครับผม
วิธีการทำและเรื่องราวของนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เรื่องราวตำนานกำเนิดน้ำเต้าหู้นั้นนะคะได้ถูกเล่าขานต่อกันในประเทศจีน
มานานกว่า สองพัน ปีมาแล้วค่ะ โดยตำนานนั้นนะคะ
เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ซีฮั่น มีชายผู้หนึ่งมีนามว่า
หลิวอาน เป็นบุตรชายที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่
เป็นอย่างมาก เมื่อครั้งที่แม่ของหลิวอานป่วยหนัก
ไม่สามารถรับประทานอาหารได้เลย จึงทำให้ร่างกายสู้พร้อมลงอย่างต่อเนื่อง
หลิวอันจึงพยายามคิดหาวิธีและเสาะแสวงหาอาหารที่ทำให้แม่เขารับประทานได้
และกลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง
ในที่สุดหลิวอ่านก็ได้พบกับพืชชนิดหนึ่งนั่นก็คือถั่วเหลืองค่ะ
ที่เขาได้นำไปฝนหรือโม่กับน้ำสะอาดจนได้น้ำสีขาวขุ่น
ก่อนจะนำไปต้มจนเดือดกลายเป็นน้ำเต้าหู้ร้อน
ให้แม่ของตัวเองดื่มซึ่งผลปรากฏว่าแม่รับประทานได้ดี
และชื่นชอบเอามากเพราะดื่มง่ายกลิ่นหอมและรสชาติอร่อย
จากนั้นเป็นต้นมาสุขภาพของแม่ลิวอานก็ดีขึ้น
และหายเป็นปกติอย่างรวดเร็ว
และนั่นนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้ำเต้าหู้

และเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของชาวจีน
และอีกหลายๆประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาบอกว่าร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้

มันเป็นยังไงอยากจะรู้เรื่องราวแล้ว มันเป็น ยังไง

เอาน้ำเต้าหู้มาทำเป็นน้ำซุปเนี่ยนะ แล้วมีเมนูอะไรบ้าง ใช่ครับ
ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้นะครับแบบปกติ

ได้ครับ ครับ เข้าไปเลย

เตี๋ยวใส่น้ำเต้าหู้ก็มีจริงในโลกนี้ซะด้วย
ว่าแต่ที่มาและเรื่องราวของร้านหำฮู้นี้จะเป็นยังไง